ก็นั่งสังสรรค์อยู่กับกลุ่มเพื่อนนะที่ร้านเนื้อย่างเกาหลีนะฮะ
แล้วปรากฏว่าเมาเมาแล้วจะไปไหนล่ะ

ปรากฏว่าเดินไปเดินมาจุดที่จะอาเจียนมันเป็นท่อฮะ
ตกท่อลึกลงไปสามเมตรนี้
คุณผู้ชมฮะท่อตรงนี้มันมีพงหญ้าอยู่ด้วยไง
คงมองไม่เห็นแหละกะจะไปอาเจียนตรงนี้
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยเหลือขึ้นมาจากท่อระบายน้ำตรงนี้นะครับ
นี่ฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือ
ชายไม่ใช่คนเดียวนะคุณนะสองคน

ที่มีความลึกประมาณสามเมตรนะครับ
บริเวณหน้าร้านเนื้อย่างเกาหลีริมถนนสายสุวรรณสอนสามสิบ

ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ
เบื้องต้นพบว่าทั้งสองคนเนี่ยโอ้โหสำลักน้ำเสียน้ำดำตรงนี้

ทีนี้ก็ต้องนำตัวทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลกบินบุรีฮะ
ตรวจสอบตรงท่อน้ำดังกล่าวเป็นท่อระบายน้ำทิ้งของตลาด
แต่ไม่มีฝาปิดแล้วก็มีต้นย่าปกคลุมเต็มไปหมดเลยแถวนี้นะฮะ
ส่วนผู้โชคร้ายที่พลัดตกลงไปนั้นก็คงมาจากงานเลี้ยงสังสรรค์
แล้วก็มาดื่มที่บริเวณร้านเนื้อย่างเกาหลี
มีอาการมึนเมาแล้วฮะแล้วก็อาเจียนครับ
แล้วก็อยากจะออกมาอาเจียนข้างนอก
เดินมาโดยที่ไม่รู้หรอกว่ามีท่อระบายน้ำตรงนี้
มันไม่ปิดฝาแล้วก็มีย่ารกตรงนี้ฮะก็เลยตกลงไปครับ
ขณะเดียวกันก็มีเพื่อนอีกคนนะเดินตามมาก็พลัดตกตรงไปด้วย
โชคดีที่เขาบอกว่าท่อระบายน้ำเสียดังกล่าวเนี่ย

จึงสามารถที่จะนำตัวผู้โชคร้ายทั้งสองคนขึ้นมาได้ด้านบนได้โดยไม่ยากนัก ก็ไม่พบบาดแผลแต่อย่างใดนะฮะมีเพียงแค่รอยถลอกตามร่างกายเท่านั้น
บอกไปว่าทั้งเมาด้วยและอาจจะสำลักน้ำด้วย
หมดสติไปก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนแรกคนหนึ่งเดินมาก่อนนะพลุบลงไป
อีกคนไม่รู้ก็เดินตามมาก็พลุบลงไปเหมือนกันนะครับ
คือท่อน้ำระบายท่อระบายน้ำเสียตรงนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีสุนัขตกลงไปแล้วนะ
แล้วก็ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาดูแลเลย
ฝาเฝอก็ยังไม่มาใส่เลยนะฮะ
แล้วก็ตอนเนื้อร้านเนื้อย่างเกาหลีหลังจากที่ปลดล็อกให้นั่งดื่มกินได้
ก็มีลูกค้ามาใช้บริการจำนวนมากนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็มักจะเดินมาอาเจียนบริเวณทุ่งย่าตรงนี้

โดยที่ก็ไม่รู้ว่ามีท่อระบายน้ำเปิดฝาอยู่นะครับ
ท้ายที่สุดก็เกิดเหตุจนได้นะฮะ